คุณค่ะพูดถึงใบกะเพราแล้วเนี่ย
วันนี้เราถามไปเกี่ยวกับว่าเมนูกะเพราอะไรที่ถูกใจคุณผู้ชมใช่ไหม
แต่คุณคะคุณรู้ไหมว่าที่อุทัยธานีเขามีกระเพราวัดดวง
วายใส่มาแบบนี้ไม่ไหวแล้วมั้ง
ก็วัดดวงกันหน่อยคุณ

ก็มื้อนี้จะได้ใส่ไหนกินไหนอะไรยังไงก็ดูดิ

ร้านนี้ชื่อว่าร้านกะเพราวัดดวงนะคะ
ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายหลักหนองฉานทัพทัน
ตรงข้ามทางเข้าโรงพยาบาลหนองฉางเลยค่ะ

ไม่ทันแล้วแต่เรื่องของเรื่องเห็นแล้วแบบมันใจคอไม่ค่อยดี

เอ้าอันนี้คือกระโถนพูดง่าย

คือถ้าเกิดว่าคุณไปร้านนี้เจ้าของร้านเขาเห็นหน้าคุณอะ

โอ้โหคุณคะ
ใช่ไหมพอแบบพอเสิร์ฟแล้วแบบ

วันนี้มันวันอะไรกินกันได้
มาดูร้านนี้จริงเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ
ที่เด็ดของเขาอย่างที่บอกกะเพราวัดดวง
ถ้าคุณสั่งกระเพราคุณต้องวัดดวงหน่อยว่า
เขาจะใส่อะไรเสิร์ฟให้คุณมีทั้งกระโถนพลั่วตักดินที่โกยผงอะไรที่เราเห็นไปจนถึงอันนี้ก็เหมาะคุณ
ชามข้าวหมา แต่แต่แต่ว่าทุกอย่างยังไม่ผ่านการใช้ใช่ไหม ใช่แล้ว

กระโถนอย่างนี้ไม่คุณ

จริงเขามีเยอะแยะสารพัดกว่าห้าสิบแบบ
แต่มันเป็นแค่จุดขายของร้าน
เขายังไม่ได้ผ่านการใช้งานทำอย่างอื่น
ที่ทำให้แบบเพิ่มจุดเด่นจุดขายให้กับร้านนะคะ
ใครอยากไปวัดดวงไปเลยไปลุ้นกันได้เลย
ราคาเขาไม่ได้แพงเริ่มต้นแค่สี่สิบบาท
อยากไปก็ตามไปกันได้อาหารอร่อย
แล้วก็พ่อค้าเขาไอเดีย ดี อันนี้กินยากนิดหนึ่ง นะคะ หรือหรือคุณมีไอเดียว่าคุณอยากทานในในไหนไหม โอ้แล้ว ดูดิ โอ้ยตาย
โอ้โห ทานในจานธรรมดานี้เนี่ย เนี่ยทานในไหนไหม จ
จริงเขาก็มีแบบว่ากระดาษรองเหมือนแค่มาในแบบว่าภาชนะที่มันแปลกตานิดนึง
แต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นนอกจากใส่อาหารนะคะ
ใส่อะไรก็ได้ของผมผมขออย่างนี้แล้วกันถ้ามีใส่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา
ผมจะได้กินได้อย่างรู้สึกสบายใจเพราะใจผมมันอยู่กับที่นี่อย่างเดียวอยู่แล้ว
ใส่คุณเอาโปะ หนังสือ เออ ฮะ หนังสือพิมพ์ใช่ไหม ผมก็คิดว่าถ้าวาระสุดท้ายผมก็เอาหนังสือพิมพ์มาวางหน้าผมก็ได้
แต่ขอเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ อันนี้คือบอกแล้วนะ บอกแล้วผมอยากจะบอกให้ได้ยินถึงข้างบนด้วย
ให้ฟ้าดินเป็นพยาน ฟ้าดินเป็นพยาน